เรื่องนี้สะเทือนใจธาตุแมวอันนี้เรื่องจริงเพราะว่าไปเจอกับแมวที่ถูกทิ้งอะครับ
จากในนี้เหรอ ไม่ใช่อยู่ในถังขยะนะ เฮ้ย มันอยู่ในนี้ ได้ยินแล้ว เมียวเมียว เห็นตรงนั้นไหม?
จริงถูกทิ้งในถุงขยะแล้วตรงนั้นคือที่ทิ้งขยะด้วย

ใช่คือมิดชิดมองไม่เห็นเลยอะได้ยินแต่เสียงอะค่ะ
ถูกต้องครับคนที่เขาได้ยินเสียงเขาพยายามเดินตามหาที่มาของเสียง

แมวมันอยู่ตรงไหนสุดท้ายไปเจอตรงนั้นไอ้ตรงถังขยะไอ้ที่ทิ้งขยะตรงนั้น

นั่นแหละต้องพยายามแบบเอานิ้วเขี่ยแหวกให้ถุงมันขาด
เพื่อให้มีอากาศหายใจก่อน
แล้วถุงไหนก็ไม่รู้คุณลองคิดดูดิ

คำถามก็ตามในคลิปที่ขึ้นแคปชั่นเอาไว้

ทำการให้อาหารมันก่อนมันคงจะหิวแย่เนอะ
แล้วก็เอาตัวมันเนี่ยไปทำความสะอาด
เช็ดให้เรียบร้อย
แล้วนี่ในคลิปบอกรอติดตามภาคสอง

ไปหาคุณหมอเช็คร่างกายก่อน
ว่ามันติดเชื้อโรคอะไรมายังไงหรือเปล่า

ได้รักษาให้ถูกแล้วตอนนี้ได้บ้านแล้ว

เหมือนชีวาว่าเหมือนกันเนาะดูดี
ไปอยู่บ้านกับพี่หมานะลูกนะ
นี่แล้วตอนนี้ไปอยู่กับใครทำไมหน้าตาคุ้น

พี่เลี้ยง หน้าตาคล้ายกันเหมือนกันนะ

แล้วเจ้าแมวตัวนี้ ได้รับชื่อแล้ว

คุณเป็นคนตั้งป่ะเนี่ย
เราก็อยากให้น้องเขามีชื่อดีแต่ผมไม่ได้ตั้งให้กับเขา
เขาคนเลี้ยงเขาเป็นคนตั้งเอง
ซึ่งผมก็เห็นดีเห็นงามกับเขาด้วย

คือลีโอเป็นชื่อที่ดูแล้วร่มเย็น

มันจะเจี๊ยบซ่า

แล้วก็ขอบคุณคนที่เขารับไปเลี้ยง